คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เป็นอะไร
แต่ที่แน่เขาคลั่งฮะ

เอามีดพระเข้าไปกวัดแกว่ง

บอกมีหมายสารนะมีหมายสารมาค้นบ้านนี้แหละ
มึงมาต่อย

ของบ้านหลังหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่นฮะ
หลังจากเมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับมีผู้ชาย
นะครับคลั่งแล้วบุกเข้าไปในบ้าน

เอะอะโวยวายคมคู่คุกคามสารพัด

เนี่ยครับที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้บุกเข้ามาในบ้านนี้แล้วนะครับ
ตัวเขาเองหมายถึงตัวเจ้าของบ้านก็แจ้งตำรวจ
แต่ว่าตำรวจมาช้าผู้ชายคนนี้ก็หนีไปนะครับ
ไม่ใช่แค่เข้ามาที่บ้านเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ
เวลาที่ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านก็จะตะโกนด่านะครับ
แต่เจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่เคยตอบโต้
ยืนยันว่าที่ผ่านมาบ้านเขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลย
ตอนนี้ครอบครัวอยู่อย่างหวาดระแวงครับ
ไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุจะมาตอนไหนไปแจ้งความไว้แล้วที่สภบ้านเป็ด
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของนายอนวัฒน์จันขอไปครับอนวัฒน์สุดจันหาม
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าเขาทำธุรกิจกระจกและอลูมิเนียม
อยู่บ้านหลังนี้กับเมียลูกสี่ขวบพ่อตาแม่ยายห้าปีกว่าแล้วนะครับ
วันเกิดเหตุในเฮงในเฮงเป็นใครในเฮงที่ถือมีดเมื่อกี้แหละ
เฮงก็ถือมีดเข้ามาในบ้านคมคู่คุกคามบอกมีหมายสารนะ
จะเข้ามาตรวจค้นแล้วเข้ามาทวงเงินแล้วยังไงอีกครับพี่อนวัฒน์ฮะ
ตอนช่วงหกโมงเย็นช่วงเกิดเหตุที่เขาจะบุกเข้ามา
เขาก็ขับมาปกติแหละก็มาด่ามาอะไร ขากลับ
เขาก็วนรถกลับมามาจอดฝั่งตรงข้ามเขาก็ถือมีดเปิดประตูเข้ามาเลย
ถือมีดเปิดประตูเข้ามาแล้วก็มาข่มขู่คนในบ้าน
บอกว่าไปเอาเงินมาคืนเขาอะไรประมาณนี้แหละ

เขาเนี่ยมาบอกว่าผมไปแจ้งตำรวจตั้งทีมตำรวจปลอมมาจับเขา
เพื่อขู่เอาเงินเขาเขาเสียไปสองสามหมื่นเขาอยากได้คืน
ประมาณนี้แหละที่ผมจับใจความได้นะในตามในคลิปที่ผมโพสต์

ยังครับเดี๋ยวมีแค่เอามีดแบบฟันประตูรั้วเคาะรั้วอะไรแถวนี้แหละ
แต่ว่าเข้ามาข้างในก็ไม่ได้ทำอะไรก็มีแค่ท่าทางข่มขู่เฉย
ผู้สื่อข่าวไปต่อไปพบกับนายจตุพรบุตรดานางท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านแดวน้อยนะครับ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเขาเนี่ยไปคุยกับแม่ของนายเฮงแล้วในเฮงที่ถือมีดนะฮะ
แม่บอกว่าลูกชายของแม่เนี่ยผิดปกติแบบนี้มาหกเดือนกว่าแล้ว
ที่ผ่านมาก็เคยพาลูกไปบำบัดยาเสพติดฮะยาเสพติดไงครับคุณผู้
ที่ผมให้คุณผู้ชมทายว่าเขาเป็นอะไร
ยาครับ ไปบำบัดพอกลับมาถึงบ้านก็มาขู่เข็นเอาเงินจากแม่ไปซื้อยาเสพติดมาเสพเสพอีก
ทุกวันนี้แม่บอกว่าแม่ไม่มีเงินให้แล้วนะ
แล้วพูดกับลูกพูดกับนายเฮงคนนี้ว่าไงรู้ไหม
ฆ่าแม่ทิ้งซะเลยก็ได้